มาค่ะ
มาค่ะ แม่เป้ยพาชิม
เมนูน้ำลายแตกตำมะม่วงค่ะคุณผู้ชม
อยากกิน ก็ต้องทำเองนะคะ
เริ่มมาตั้งแต่สอยมะม่วงไปเลยจ้ะแม่
ให้ให้ตะกี้ต้อง ขอน้ำตาลปี๊บค่ะ ไม่เดี๋ยวพี่กระเด็นใส่ตา ตอนนี้ใส่มะม่วงมา ไม่ได้ค่ะเอาปริสตามองตามเบา หอมมาก อะฮืออีกนิด

บ้านแล้วนะคะเนี่ย เปรี้ยวปากน้ำ

ตัวน้อยนี่ยังไงจ๊ะ รอชิมนะจ๊ะลูกปา
จ๋า
เจาะ